เอาเรื่องนี้เรื่องนี้อันนี้เป็นคลิปที่ต้องบอกว่าเห็นเหตุการณ์แล้วน่าตกใจนะครับ
นี่ฮะ ดูน้องผู้ชายคนหนึ่งนะเขาเป็นหนุ่มพนักงานร้านเบเกอรี่นะครับ
แล้วมีผู้ชายสามคนเดินมาหาเขา ที่กำลังมาหามาถามเนี่ยคือขอดูหัวเข็มขัด
ว่าใส่หัวเข็มขัดโรงเรียนอะไร สถาบันไหนเขาก็บอกว่าเขาใส่เข็มขัดนักเรียนธรรมดาสถาบันไหน
เพราะว่าเขาไม่ได้เรียน นะก็ยังขอดูอยู่นะครับ
แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นก็คือว่า ชายสามคนนี้ ชักมีดออกมา เพื่อจะแทง
เป็นร้านเบเกอรี่ ที่ชื่อว่าร้านนนเบเกอรี่นะ

ทำร้ายด้วยนี่ครับ

แล้วจะแทงที่หัวเลยนะที่คอจะแทงที่คอใช่

คือผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาก็โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดเอาไว้

นะว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับ
หนุ่มคนนี้ที่เป็นพนักงานของร้านเบเกอรี่
ที่กำลังล้างของอยู่หลังร้านเนี่ย
ถูกแทงเข้าที่ที่คอแต่ว่าเอามือมาป้องกันนะนะ
ก็เลยบาดเจ็บที่มือนะครับเย็บไปห้าเข็ม
ซึ่งคนที่โพสต์คลิปบอกว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ตามจับตัวคนร้ายได้
เพราะว่าหลักฐานมันชัดเจนเห็นหน้าชัดเจน
แต่พอวันต่อมาวันรุ่งขึ้นนะ
มีคนเห็นผู้ชายหนึ่งในสามคนร้ายเนี่ยเดินอยู่แถวนี้อีก
ก็ไปถามตำรวจตำรวจบอกว่าอ๋อปล่อยออกไปแล้วทั้งสามคน

เขาก็กลัวสิจะย้อนกลับมาทำร้ายเขาหรือเปล่า
ก็แน่นอนเขาก็หวาดระแวงกันดิว่าเออนี่มันพยายามฆ่านะ
ถ้าเขาไม่เอามือมารับเนี่ยเข้าคอเลยนะ
ใช่ตั้งใจจะแทงไปที่คอพยายามฆ่าจริง
คือโหถ้าโดนคอเส้นเลือดใหญ่ตายนะ
ใช่ ทีนี้อยู่ไม่เป็นสุขเลยเขาก็มันจะกลับมาอีกไหมเนี่ย
หรือมันถูกดำเนินคดีแล้วมันจะไปอะไรยังไงต่อ
มันก็ยังมาลอยนวลอยู่อย่างนี้เหรอได้รับการประกันตัวอะไรยังไง
เดี๋ยวตามเรื่องนี้ให้ นะคะ ใช่ ให้ดูไว้ก่อนว่าโอ้โห
ขอดูหัวเข็มขัด แล้วภาพชัดอะเห็นหน้าชัด
ว่าใครเป็นใครสามคนนี้เนอะแล้วก็เห็นพฤติกรรมชัดเจนมาก
แล้วทำไมเขาจะใส่หัวเข็มขัดอะไรยังไงแล้วมันเป็นเรื่องอะไรของเขาล่ะ

ใช่ทำไมเขาใส่หัวเข็มขัดแบบไหนมันยุ่งอะไรกับเขาล่ะใช่ไหม